แต่ว่าอันนี้ก็ต้องลุ้นเหมือนกันสำหรับคู่นี้นะคะ
คือชาวเน็ตเนี่ยเขาจับสังเกตในโซเชียล
เวลาที่สาวก้อยเขาโพสต์อะไรก็ตามเนี่ย
หนุ่มพอร์ตเนี่ยจะเป็นคนแรกเลยนะที่เข้ามากดไลค์
แถมยังขยันคอมเมนต์
เกือบทุกรูปนะคะส่งอีโมจิให้สาวก้อยอยู่บ่อย
จะมีลุ้นหรือไม่ไปฟังกันเลยจ้ะ
จริงไม่ได้อะไรจริงไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว
ไม่เคยเจอด้วยนะครับ

ไปปั่นให้รุ่นพี่เฉยไปแกล้งอะไรอย่างนี้
ก็คือกดไลค์รูปของคน

แต่เราดันเป็นดาราไง

คือไม่รู้จักน้องเขาด้วย

ก็คือเคยติดตามน้องเขา
ดูดูน้องเขาเล่นอะไรตลกหกฉาก

แต่ว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวครับ

ไม่ได้จีบน้องเขานะครับ
ทางด้านสาวก้อยอรัชพรก็ได้เคลียร์เรื่องนี้ผ่านสื่อเมื่อวานนี้นะคะ
ฟิตติ้งละครเรื่องใหม่ยืนยันว่าสถานะหัวใจตอนนี้โสดสุด
รับว่างงค่ะที่จู่ก็มีข่าวแบบนี้ออกมา
ซึ่งตัวก้อยเองเนี่ยไม่ได้รู้จักหนุ่มพอร์ตเป็นการส่วนตัวเช่นกัน
เชื่อว่านักแสดงรุ่นพี่น่าจะชื่นชอบผลงานมากกว่า
เพราะไม่มีการทักข้อความมาคุยส่วนตัว
ว่าขายขนมจีบตามที่หลายคนลุ้นกันนะคะ
เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีลุ้นหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้แบบเจอกัน
ยังไม่ได้ปะกันแบบตัวต่อตัวเลย
มีแต่การส่งคอมมงคอมเมนต์อะไรแบบนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไป
เพราะว่าสถานะของทั้งคู่ตอนนี้ก็โสดเหมือนกัน
นี่แหละโสดนี่แหละก็เลยลุ้นกันแบบนี้แหละคุณผู้ชม